ทีนี้เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการค้าการขายกันหน่อย

รวมถึงตามแบบหน้าบ้านหรือว่าตามตลาดด้วย

เขาแหมจะทำอะไรขายยังไง
งัดกลยุทธ์มาดึงดูดลูกค้าดี
เป็นแม่ค้าขายหมาล่าที่จันทบุรี
แล้วก็เห็นผลเห็นไหมคะคนมาต่อคิว

คุณผู้ชมเราเราขอเบลอ

ดิฉันว่ามันเป็นที่ป้ายนี่แหละ คือเราต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์บางคำที่มันไม่สุภาพนะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นจุดขายของร้านเขาด้วยแหละ
ร้านนี้ตั้งอยู่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองขลุงจันทบุรีภายใต้ชื่อร้านเนี่ยนะคะ
ตั้งวางแผงขายแบบเรียบง่ายอยู่หน้าร้านแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีคนมายืนรอคิวสั่งจำนวนมากเลยส่วนมากจะสั่ง
แล้วก็เดินไปจับจ่ายในตลาดแล้วก็แวะมารับเมนูตามที่สั่งเอาไว้
ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยชื่อว่าคุณน้ำทิพย์สุขประเสริฐหรือว่าเอ๋
เขาเผยถึงที่มาค่ะว่าตอนแรกเนี่ยขายอะไรก็ขายไม่ได้

ของอย่างอื่นก็มีคนขายไปหมดแล้ว
ก็เลยต้องคิดหากลยุทธ์ในการดึงดูดผู้คนให้มาสนใจ
คือเขาไปได้สูตรจากภาคเหนือนะคะ ค่ะ
เป็นพวกไก่ผักไส้กรอกลูกชิ้นเครื่องในไก่นะคะมาย่าง
แต่เขาบอกแหมคนก็ทำกันเยอะแล้ว
จะทำยังไงที่จะแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดมันก็ยาก
เยอะ ใช่แล้วก็มีเขาคิดไปคิดมาเออ
นี่รู้จักอีกคนนึงขายลาบเป็ดอยู่
ก็เลยมีความคิดพิษดารขึ้นมาว่าแอบลองเอาลองเอาบั้นท้ายเป็ด
แล้วก็ตั้งชื่อร้านแบบภาษาไทยตรงตัวไปเลยอะค่ะ

นะคะ เขาบอกว่าเนี่ยขายมาได้วันแรกนะ ค่ะ
แล้วก็มีคนเนี่ยค่ะแวะเวียนมาอุดหนุนทั้งวันเลยค่ะ
นอกจากเมนูบั้นท้ายเป็ดย่างแล้วเขาบอกก็มีเมนูพิเศษอีกนะคะ
ไข่หมึกห่อใบตองสดอันนี้เขาบอกแหมย่างไป
กลิ่นหอมของใบตองเนี่ยฟุ้งขึ้นมาเลยค่ะ
ราคาขายเนี่ยนะเขาก็บอกว่าขายเหมือนร้านปิ้งย่างทั่วไปแหละ
ใครผ่านไปผ่านมาก็ลองไปอุดหนุนกันดูนะคะ
อยู่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองขลุงค่ะ
บางทีตั้งชื่อให้มันสะดุดตาก็อาจจะช่วยได้บางส่วนเหมือนกัน
แต่ว่ารสชาติก็ต้องใช้ได้ด้วยนะ